มันก็ชัดขึ้นทุกวันจริงนะคะสะท้อนให้เห็นถึงการบริหาร
อกจากนั้นเรื่องของเตียงเตียงในโรงพยาบาลมีไม่เพียงพอ
ผู้ป่วยบางคนแม้จะแจ้งไปแล้วว่าฉันอาการหนักฉันอาการแย่แล้ว
แต่เตียงก็ยังไม่มีจนต้องเสียชีวิตที่บ้านก็มี
รวมถึงเรื่องของจำนวนวัคซีนแล้วก็แผนการฉีดที่ไม่ได้เป็นไปตามเป้า
จนมาถึงล่าสุดไม่ว่าจะเป็นคำสั่งปิดแคมป์คนงาน
หรือห้ามนั่งทานอาหารในร้านและส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการร้านอาหาร
ทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะคะ
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์พร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ
เชิญค่ะอาจารย์สุภาพ สวัสดีครับ คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งฮะ
เราต้องไม่เบื่อเรื่องสถานการณ์โควิด ถึงแม้จะฟังข่าวไปก็หดหูไป
แต่ว่ามันมาถึงวันนี้เราต้องรับรู้ว่าความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นมันเป็นยังไง
แล้วเราจะหาทางออกร่วมกันกับสถานการณ์วิกฤตรอบด้านยังไง
ย้อนกลับไปเรื่องสถานการณ์วิกฤตเตียงเต็มอันนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่
แม้กระทั่งเตียงที่รับคนติดเชื้อใหม่ก็มีปัญหา
โรงพยาบาลพยายามรวบรวมว่าตอนนี้ยังว่างอยู่แต่ว่างไม่ถึงยี่สิบ
มันว่างอยู่แต่การจัดสรรเตียงก็มีปัญหา การเกลี่ยเตียงมีปัญหา
อย่างเช่นมีตัวเลขว่าคนแจ้งไปที่สายด่วนสายด่วนหนึ่ง
แล้วก็บอกว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย คนที่โทรมาแจ้ง
แล้วก็ได้รับคำตอบว่าให้รอเตียงอยู่กับบ้าน หรือให้รอเตียงอยู่ที่พัก
จับความได้ว่ามีคนติดเชื้อที่รออยู่บ้านเนี่ย เป็นหลักพันและหลายพันด้วย
คำถามคือว่าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้า

ลองไล่เลียงดู ว่าคนที่รับผิดชอบท่านว่ายังไง
หลัดกระทรวงสาธารณสุขทำอะไรได้มั่ง
ท่านก็สั่งโรงพยาบาลทุกจังหวัดให้รับมือ
คุณหมอเกียรติภูมิวงรจิต
บอกว่าขอให้โรงพยาบาลทุกแห่งเตรียมพร้อมด้านบุคลากร
ยาเวชพันธุ์ในการดูแลผู้ป่วย
นี่ท่านก็สั่งย้ำแล้วย้ำอีก
ทีนี้อีกมุมหนึ่งที่เป็นหัวข่าวจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ป่วยน้อยให้กักตัวอยู่บ้าน
ให้กินยาเองแก้เตียงไม่พอ

ก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับว่ามีประกาศจากกระทรวงสาธารณสุขว่า
ถ้าใครสงสัยว่าจะติดเชื้อ
หรือรู้ว่าตัวเองติดเชื้อให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่
เพื่อเขาจะมารับตัวให้ไปอยู่โรงพยาบาลห้ามทิ้งไว้อยู่บ้าน
เพราะว่าเดี๋ยวจะเผยแพร่เชื้อไปให้กับคนอื่นที่อยู่รอบตัว
โรงพยาบาลทั้งหลายก็ถูกวางกติกาว่าโรงพยาบาลไหนตรวจเจอผู้ป่วยติดเชื้อ
โรงพยาบาลนั้นต้องรับตัวหาเตียงให้ทันที นี่เป็นเหตุผลเดียวกันคือ
สกัดไม่ให้เอาเชื้อไปแพร่คนอื่นต่อ แล้วพอมาถึงวันนี้ดูสิครับ
กลายเป็นว่าผู้ที่ติดเชื้อป่วยน้อย ให้กักตัวอยู่บ้าน ให้กินยาเอง
ปัญหาก็คือว่าถ้าที่บ้านเนี่ยมันมีหลายห้องก็พอจะกักตัวเก็บตัวแยกตัวได้
เพื่อเว้นระยะห่างกับคนในครอบครัว แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับครอบครัวที่เป็นห้องเช่าอะ
นึกออกไหมฮะห้องเช่าในห้องเดียวอยู่กันหลายคน
แล้วจะกักตัวจะเว้นระยะห่างไม่ให้แพร่เชื้อได้ยังไง
สุดท้ายคนเดียวติดก็จะติดเชื้อทั้งหมดทั้งครอบครัว
นี่คือการแก้ปัญหาแบบจนตรอกแล้วครับ
แก้ในภาวะเอาไม่อยู่แล้ว
อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เมื่อกี้ที่เป็นข่าว
ท่านก็แถลงเพิ่มเติมว่า
โควิดสายพันธุ์ใหม่ ที่จะมาแทนสายพันธุ์อังกฤษเนี่ย
มันเริ่มขยับตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาทุกที
ทีนี้มาดูเรื่องการปิดแคมป์คนงานก่อสร้าง
ทั้งหมดในกรุงเทพเนี่ยห้าร้อยเจ็ดสิบห้าแคมป์ ในกรุงเทพและปริมณฑล
ตัวเลขคนงานแคมป์ก่อสร้าง
เขาประเมินตัวเลขว่าแปดหมื่นคน
ของแปดหมื่นคน คือสองหมื่นสี่ เป็นแรงงานคนไทย
นอกนั้นห้าหมื่นหกเป็นแรงงานต่างด้าว
แล้วในจำนวนแรงงานต่างด้าว
มีอยู่มากมายที่เป็นแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย
ตรงนี้คือปัญหาใหญ่เลยครับ
เพราะว่าพอมีคำสั่งออกมาเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เรื่องปิดแคมป์คนงานสามสิบวัน
แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเหล่านี้เขากลัวถูกจับครับ
เพราะเขาเข้าเมืองผิดกฎหมายมาทำงานผิดกฎหมาย
เขาก็เพ่นหนีออกจากแคมป์ทันทีที่เขาได้รับข่าว
เพราะตอนนั้นสบคยังไม่ได้ส่งทหารและเจ้าหน้าที่ไปคุม
ฝ่ายนายจ้างที่กลัวลูกจ้าง
ผิดกฎตัวเองจะถูกดำเนินคดีไปด้วย
ก็ขนคนงานผิดกฎหมายปล่อยไว้ที่โน่นที่นี่

นี่สภาพพึ่งแตกรัง
แล้วถ้าคนเหล่านี้ติดเชื้อจะเอาเชื้อไปแพร่กระจายที่อื่นต่อ
โดยเฉพาะในจังหวัดที่ยังไม่ปิดแคมป์ก่อสร้างและยังพอมีงานทำ
เขาก็ไปทำงานกินเงินกินเบี้ยเลี้ยงค่าแรงรายวันเลี้ยงปากเลี้ยงท้องต่อไป
คำถามคือไอ้ลักษณะพึ่งแตกรังที่เอาเชื้อไปแพร่ต่างจังหวัดเนี่ย
เราจะทำยังไงนี่คือโจทย์ที่ไม่มีคำตอบ
แล้วก็แก้ปัญหาแบบปรับหน้างานไปวัน
ประเด็นนี้เนี่ยถึงมีคำถามในโลกโซเชียลมากมาย
ว่าทำไมทันทีที่ประกาศเนี่ยทำไมมั่งทหารเจ้าหน้าที่
ไปคุมแคมป์ทันทีที่ประกาศออกมา
ทำไมประกาศตอนเที่ยงคืนวันศุกร์วันเสาร์แล้วส่งทหารไปคุมเอาวันอาทิตย์
มันเปิดช่วงเวลาให้แรงงานผิดกฎหมายเหล่านี้เพ่นหนี
นี่เห็นไหมครับ ว่า บริหารงานกันยังไง
มาถึงสถานการณ์วัคซีน ยังเป็นวิกฤตอยู่ครับ
ฟังข้อมูลจากชมรมแพทย์ชนบท
เขาออกมาให้ข้อมูลว่า
จำนวนวัคซีนที่จะได้มาฉีดในเดือนกรกฎาคมเนี่ย

เขาบอกว่าจะมีวัคซีนฉีดในเดือนกรกฎาคมเดือนหน้าเนี่ยสิบห้าล้านโดส
เป็นวัคซีนแอสตราเซเนก้าสิบล้านโดส
เป็นวัคซีนซีโนแวคห้าล้านโดส
นี่ตัวเลขเดิมที่ประกาศกันมานะ
แต่ว่าตัวเลขจริงที่ชมรมแพทย์ชนบทให้ข้อมูลคือ
จะได้วัคซีนมาทั้งสองยี่ห้อ
รวมกันแล้วแค่เจ็ดล้านโดส
รวมกันแล้วแค่เจ็ดล้านโดส
มันพลาดเป้าไปเป็นครึ่งต่อครึ่งนะครับ

แปลว่าแผนงานเป้าหมายการเร่งปูพรมฉีดวัคซีน
เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่
ก็ต้องพลาดเป้าตามไปด้วย
แล้วดูตัวเลขการฉีดวัคซีนอีกทีหนึ่ง
ไอ้ที่เราตั้งเป้าว่าก่อนจะถึง๑๒๐วัน

จะต้องฉีดวัคซีนเข็มแรกให้ได้ห้าสิบล้านโดส

ตอนนี้๑๒๐วันที่จะถึงเนี่ยมันเหลือเพียง๑๐๙วันแล้วนะครับ
ถ้าจะฉีดให้ได้ตามเป้า
ให้ได้ตามเป้าห้าสิบล้านคนเนี่ยวันหนึ่งต้องฉีดเท่าไหร่ สาม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันสามร้อย
เอาเป็นว่าเลขกลมสี่ล้านโดสต่อวัน

แล้วอัตราจำนวนที่ฉีดได้จริงเท่าไหร่ท่านดูในจอ
กับเจ็ดสิบห้าโดสเท่านั้น

นับถึงวันที่ยี่สิบหกมิถุนา

ล้านกว่าโดส

ล้านโดสคือเหลือแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ตัวเลขการฉีดรายวันแบบนี้สะท้อนถึงปัญหา

มันไม่ได้มาตามเป้าที่ประกาศไว้อีกแล้ว
แล้วถ้าเดือนหน้าเดือนกรกฎาคม
ยังไม่มาตามนัด
ไม่มาตามเป้าอย่างที่ชมรมแพทย์ชนบทเอาข้อมูลมาเปิดเผย

ไม่ต้องพูดถึงเป้าหมายแผนงานที่จะเปิดประเทศหรอก
เปิดหรือไม่เปิดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
แต่เป้าหมายคือฉีดให้คนไทยมีภูมิคุ้มกัน
ให้รอดพ้นจากการติดโควิด
มันกลายเป็นภาวะเครียดอยู่ตอนนี้
เพราะประชาชนต้องรอต่อไปอีก
เห็นตัวเลขการติดเชื้อที่แถลงวันนี้ยิ่งเครียด

ในข่าวที่เมื่อกี้บอกว่าคัดกรองจากแรงงานต่างด้าวแปดร้อยคน
ติดเสียสี่ร้อยกว่ามากกว่าครึ่ง
เป็นสภาพที่น่าตกใจเป็นอย่างยิ่ง

ก็เลยนำมาสู่ปัญหาแรงกระแทก

ไปถึงนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล
แรงกระแทกที่มาจากสื่อโซเชียล

ไม่ใช่มาจากฝั่งที่คนที่เป็นปฏิปักกับรัฐบาล
หรืออยู่ตรงฝากฝั่งตรงกันข้ามกับรัฐบาล

คนเหล่านี้ไม่ฝักฝ่ายการเมือง
เป็นศิลปินเป็นนักร้องเป็นดารา
เพราะว่าผลกระทบที่เกิดจากโควิด

ไม่มีใครที่ไม่เดือดร้อนจากโควิด
คนที่มีรายได้คงที่อยู่เงินเดือนเท่าเดิมอยู่

เพราะคนข้างตัวท่านรอบตัวท่าน
เขาขาดรายได้เขาติดโควิด
ท่านก็ต้องดูแลเอาเงินนั้นชดเชย

ฉะนั้นทั้งหมดย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่า
สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้
รักษาตัวให้แคล้วคลาดจากโควิดให้ได้
ดีที่สุดเรื่องอื่นค่อยว่ากันครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกขจายด้วยนะครับ
ภาพสุดท้ายที่เมื่อกี้เห็นนายกรัฐมนตรีชูสองนิ้ว
แล้วก็มีเสียงหัวเราะคิกคักกันตอนที่แถลง
ก็วิพากษ์วิจารณ์มากบอกว่าโอ้โหในวันที่นายก

ปรากฏว่ามีคนรอเตียงอยู่อีกเยอะเลย
ใช่ค่ะนี่พูดถึงเรื่องของการรอเตียง